มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
เชื่อได้ว่าหลายคนที่ดูทีวีอยู่

รู้จักคุณคำรณมาตั้งนานนานนานแล้ว

มีอิทธิพลในสื่อสูงมาก

ถามจริงชีวิตตอนนั้นรับมือกับ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ยังไงฮะ
ผมมองถึงในอดีตผมจะมีชื่อเสียงยังไงนะ
ผมไม่เคยคิดว่า ผมคือคนมีชื่อเสียงผมคือ คืออะไรคนที่

ใช่เป็นอย่างนั้นนะครับ
แล้วเวลาไปไปเจอคนเนี่ย ผมไม่อยากให้มามองผมว่า

ใช่แต่ว่าเวลาไปกินอาหารเหมือนกันผมจะหลบไปกินร้านที่ไม่อร่อย

ร้านอร่อยคนไปเยอะ เราก็หลบไปกินที่ ที่คนไม่มี
ผมถามอย่างนี้เห็นบอกเป็นโรคซึมเศร้าเลยนะครับ
ตอนที่แบบว่าชีวิตเริ่มตกต่ำเนี่ย
ก็อย่างที่บอกแล้วครับว่าเวลานอนมันคิดว่าเราจะอยู่ยังไง
เราจะเป็นยังไงต่อไป
แล้วถ้าเรา ล้มหวบไปเนี่ยคนข้างก็คือครอบครัวเราจะอยู่ยังไง
เราคิดหนัก แต่ถามว่าถ้าเราไปมัวคิดอยู่อย่างนั้นน่ะ

หรือเราไปซึมเศร้าคิดตัดช่องน้อยแต่พอตัวยิ่งไปใหญ่
จะเหมือนกับที่อดีตคือพ่อผม

คุณพ่อลั่นวาจาไว้ว่าถ้าเจ็บป่วยขึ้นมา
จะไม่ให้ใครมาอุ้มเข้าห้องน้ำหรือพาไปนู่นไปนี่

คุณพ่อ ผูกคอ ตาย คุณพ่อแขวน คอตาย ถูก

คนที่มีชื่อเสียงระดับประเทศนะ
ไม่ยกชื่อท่านแล้วท่านบอกว่าพ่อผมคิดถูก
ผมก็โมโหแกเอ๊ะ คนฆ่าตัวตายคิดถูกเหรอ
แต่แกบอกตอนท้ายขมวดปมว่าเขาคิดถูก
คนส่วนน้อย เขาคิดถูกในกลุ่มคนส่วนน้อย
ที่ไม่อยากจะเป็นภาระใครแล้วก็ไป
แต่เราเนี่ยคนส่วนใหญ่เขาไม่คิดอย่างนั้นไง

ไม่ใช่ นั่นคือคนส่วนน้อยทำ
คนในโลกนี้ หกพัน หกพัน ล้าน เจ็ดพัน ล้านคนเนี่ย
ถามว่ามีใครฆ่าตัวตายถึงเป็นพันล้านคนไหม

เมื่อเราสูญเสียบุปการีไป
เขามาในฝันบ้างไหมฮะหรือเขามาปรากฏตัวให้เห็นบ้างไหมฮะ
ผมอยากให้พ่อผมมานั่งรถอยู่กับผมเวลาผมขับไปไหนนะไม่มา
ผมอยากอยากจะได้ยินเสียงรองเท้าแตะของพ่อพ่อไปขายมันสำปะหลัง
ดึกดื่นเที่ยงคืนพ่อก็เดินมา เสียงรองเท้ามันมา
แต่วันที่พ่อตายแล้วตายไปแล้วผมอยากได้ยินเสียงนี้
ผมอยากเห็นพ่อปรากฏตัว ผมไม่เห็น ตายแล้วศูนย์ไปเลย
แต่มันมีอยู่วันหนึ่ง พ่อตายไม่กี่วันเนี่ยก็มาเข้าฝันผมบอกว่า
อยากให้บวชให้ แต่ผมไม่พร้อมไงผมไม่พร้อมจะบวชก็บอกน้องชายให้บวช
น้องชายก็บวชให้ตอนที่น้องชายกำลังจะเป็นพระอยู่ในโบสถ์
ผมก็ได้กลิ่นได้กลิ่นน้ำอบไทย
ผมก็รีบถามคนข้างได้กินไหมได้กินไหมทุกคนบอกว่าไม่ได้กิน
แสดงผมได้กลิ่นอยู่คนเดียว ผมเลยรู้ว่านั่นคือ สิ่งที่เอ่อ
พ่อมาบอกว่าท่านได้รับรับรู้แล้วว่าน้องชายบวชให้

เพราะถ้าทุกคนได้กลิ่นหมดผมคงเออผมไม่ใช่
คุณพ่อเสียไปนานแค่ไหนแล้วฮะ
สิบกว่าปีแล้ว สิบกว่าปี ไปปลายแล้ว สิบกว่าปีแล้ว
นั่นเป็นครั้งเดียวที่เคยฝันว่าคุณพ่ออยากให้บวช
มาเมื่อในช่วงที่ผมกำลังเครียดนะนะ
ฝันไหม ฝันอีก มาอีกแล้ว ฝัน ฝันอีก ฝันเห็นพ่อ
แต่ผมรู้ว่านั่นคือพ่อผมแต่ผมมองไม่ถนัดว่า
พ่อ ว่าหน้าตาเป็นยังไงก็เหมือนกับเกษตรกรทั่วไป
โขกหัวใส่เสื้อเกษตรกรน่ะ นั่นแหละ
ผมเห็นอีกครั้งหนึ่ง แล้ว แล้วก่อนหน้านี้
ผมมีโอกาสได้รู้จัก อาจารย์ท่านหนึ่งคือดรไพโรจน์รื่นวิชา
เพราะเห็นอาจารย์เนี่ยชอบเขียนยัน อาจารย์ท่านนี้ก็แปลก

แต่ท่าน ไปไปนั่งแล้วฝันเห็นพระอาจารย์ธรรมโชติ
ก็ ลุกขึ้นมาเขียนยันได้ไปครอบครู
ผมก็ถามว่าผมเชื่อไหมผมไม่เชื่อ
ผมเทสตัวเองตลอดเวลา

อาจารย์ท่านมีลูกศิษย์ลูกหามากมายนะฮะ
อาจารย์พูดในสิ่งที่ผมประทับใจคืออาจารย์บอกว่า

แต่เขาเชื่อในสิ่งที่อาจารย์เขียนลงไป

มันเป็นพระคาถาที่สุดยอดในอดีต

จะอะไรต่ออะไรจะทำมาค้าทุกคนก็เชื่อกันมา

อาจารย์คนนี้เป็นคนบอกว่าคุณต้องรับพญานาค

ดังมากอยู่ในไทยรัฐหนังสือพิมพ์ไทยรัฐหน้าหนึ่งด้วย
เป็นคลิปที่คุณไปจังหวัด

ล่องเรือกันที่บึงหนองหานของสกลนคร

ซึ่งเขาเชื่อเป็นดินแดนพญานาคที่สกลนครเนี่ย
ปรากฏตอนนั้นมีข่าวทั่วไปเลยว่า
พญานาค มาใกล้มาใกล้กับ เรือคุณ มาว่ายน้ำอยู่

เราไปดูคลิปนี้กันอีกสักครั้งหนึ่งฮะ

ผมกับทีมงานอีกประมาณสัก

แล้วก็รองนายกอบจอีกท่านหนึ่ง

เราก็ไปกันตอนที่ห้าโมงเย็น
ผมไม่รู้ว่าเขาห้ามพูดเรื่องตำนานผาแดงนางไอ่

ถามคนนู้นคนนี้เออผาแดงนางไอเป็นยังไงอะไรตอนนี้

ห้ามพูดเรื่องที่เขาเล่ากันมา

ผมก็คุยคุยสักพักหนึ่งนะฮะ

ห่างไปประมาณสักกิโลหนึ่ง

ขนาดตึกไม่ต่ำกว่าสองสามชั้น

ทีนี้ ผมถามว่า

แต่ผมไม่ได้คิดว่านั่นคือพญานาค
เพราะก่อนที่ผมจะไปที่บึงหนองหาน

ผมก็บอกว่าเฮ้ยนั่น คลื่น สึนามิ นั่นมัน สึนามิ

แต่มันอยู่ไกลถึงกิโลหนึ่ง

ตอนนั้นไม่มีใครเห็นอย่างผมเห็นไง
เสร็จแล้วคลื่นนี้มันก็มา

เรือเราจอดขวางอย่างนี้นะฮะพวกเราอยู่บน

แต่พอมันมาเนี่ยมันมางี้มางี้

ความสูงมันลดลงไปลดลงไปลดลงไป

ห่างจากเราสัก สามเมตร

มามันก็ต้องชนเรือเราแล้วไปใช่ไหมคลื่นถูก มันไม่งั้นดิ มัน มันหยุดตรงนั้นเลย
มาหยุดอยู่ตรงนั้นหยุดอยู่ตรงนั้น แล้วไม่มาอย่างนี้ แล้วอย่างนี้สิฮะ อ่า เลื้อยเลื้อยเลื้อยอย่าง นี้เลื้อย โชว์เลื้อยโชว์อย่างนี้ ไอ้ตรงสูงสูงไม่มีใคร คือเป็นอย่างนี้เลย เพื่อเหมือนเลื้อยอย่างนี้ ขึ้นลงเออ
ถ่ายได้ทุกคนตะลึงหมด แม้แต่ช่างภาพของผมยังถ่ายไม่เป็นตัวเพราะเขาไม่รู้เรื่องพญานาคผาแดงนางไอ่เขาไม่รู้ถ่ายไปเป็นแต่นี่ช่างภาพอีกอีกช่องหนึ่งถ่ายไว้ได้
ถ่ายไว้ได้แต่ว่าที่เห็นนั่นน่ะมันน้อยแล้ว นิดเดียว เหตุการณ์ที่เราดูเนี่ยนะฮะ ผมขอดูอีกนิดนึง นี่นะฮะที่วงกลมแดงๆนี่คุณผู้ชม นี่ฮะ อ่านิดเดียว
แต่ถามว่าผมเห็นไหมว่าใต้น้ำเป็นอะไร ไม่เห็นไม่เห็นไง เห็นไหม
แต่เห็นน้ำมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ทำไมขึ้น ไปมาอย่างนี้ ไม่มีใครเห็น เออ แต่อยู่ข้างใน
อยู่ข้างใต้เออ อยู่ข้างใน ผมคิดว่านั่นคือปลาฝูงหนึ่ง ก็ยังไม่เชื่อเป็นพญานาค
ไม่เชื่อ ไม่ เดี๋ยวก่อนนะผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่บนเรือ
ที่คุณคุยเขาบอกว่านี่พญานาคเพราะคนพื้นที่ มีช่างภาพช่องหนึ่ง
เนี่ย เขาบอกพี่คำรณผมเอาขอไอ้ตรงเนี้ยนะ ปล่อยลงไปใน ยูทูบ
ได้ไหมผมบอกตามสบายเลย แล้วคนที่หนองหานอะเขาบอกไหมว่าไง
พอพอขึ้นขึ้นเรือมา มีผู้ชายคนหนึ่งนะมาพูดกับทีมงานผมว่า
เป็นไงล่ะ บึงน้องหาน เหมือนเขาเขารู้ว่า น่าจะเกิดอะไรขึ้น
แสดงปฏิหารอะไรขึ้น นะแต่เราก็ไม่ตอบอะไรเขาหรอกครับ อืม
และผมนำเรื่องนี้ไปปรึกษากับทางจังหวัด
มีหลายคนพูดว่านี่คือพญานาคแสดงปฏิหาร จังหวะตอนนั้นท่านอดีต
ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครท่านก็จัดบวงสรวงเลย จัดบวงสรวงให้ให้
พญานาค ผม ลงเรือตอนเที่ยงวัน เพื่อ ไปหาพญานาค ไปดูอีกที
ว่าใช่เปล่า ไม่เชื่อ ณตอนนั้นเชื่อไหมฮะ ไม่เชื่อ ผมก็ไปหา
พญานาค ถ่ายกันจนหมด ก็ไม่ได้ แล้ว ไม่มีแล้วขึ้นมาถามเด็กคน ไม่มี
หนึ่งเด็กผู้หญิงตัวเล็กซึ่งเราก็ไม่เชื่อว่าเขาน่าจะพูด
ได้ขนาดนั้น เด็กผู้หญิงพูดว่า เออพญานาคเพิ่นอารมณ์ศิลป์ เพิ่น เด็กผู้หญิง
ไม่ขึ้นหรอก คนเราใจร้อน อะไรอย่างเงี้ยนะให้ท่องพุทโธ
เอา อืม อ่าแล้วเด็กคนนั้นก็หายไป หายไปไหนเดินหายไป คงเดินหายไป
หมายถึงเป็นเด็กผู้หญิงลักษณะการแต่งตัวของเด็กผู้หญิงคนนั้น
เด็กสูงแค่นี้เด็กนักเรียนแต่งชุดเหมือนเด็กชาวบ้านนะฮะ
ตัวสูงแค่นี้ อืมอ๋อซึ่ง ซึ่งเด็กคนนี้จะต้องรู้เรื่องตำนานในนี้
อะไรนะครับ โอเคละจากภาพคลิปเราอาจจะไม่เห็น
อย่างที่คุณบอกโอ้โหคลื่นน้ำนี่คือเท่ากับตึกสองสามชั้นเลย
ใช่ผมเห็นผมเห็น ขาว เพ่งมาเลยผมนึกว่า คุณเห็นกับตา แล้วคน ที่เห็น
สึนามิจะเล่นงานเราแล้ว คนที่เห็นด้วยตอนนั้นมีกี่คนฮะ
ในเรือมีเก้าคน แต่ทุกคนอาจจะมาเห็นตอนมันมาใกล้ๆแล้วอะ
อ๋อคุณ เห็นตอนเป็นสองสามชั้นอยู่คนเดียว ใกล้ๆแล้ว ใช่แต่ผมก็ไม่ปริปากบอกใครอะ
ผมตกใจไงผมว่าเฮ้ยนั่น ตายแล้วพวกเราจะไปกันรอดไหมเนี่ย
แล้วมันตะลึงอะผมตะลึง จนผมพูดอะไรไม่ออกอืม
ซึ่งถ้าสมมุติตามความเชื่อเกี่ยวกับพญานาคชาวอีสาน
ณจุดน้องหานแห่งนี้เป็นจุดหนึ่งที่เชื่อมโยงหลายจังหวัด
ใช่ ครับ ของอีสานตอนบนถูกต้องไหมฮะ
ใหญ่เหลือเกินแล้วก็เป็นที่อยู่ของพญานาค
เขาเชื่อกันอย่างนั้นแต่คุณบอกคุณไม่เชื่อหรอกนั่นพญานาค
ใช่ แต่จุดเริ่มต้นคือตั้งแต่คุณมาเจออาจารย์คนนี้
เขาบอกคุณต้องเชื่อพญานาคและต้องเชื่อด้วยว่าพญานาคมีจริงและมีชีวิต
มีชีวิต หรือไม่ ผมคงบอกไม่ได้ต้องย้อนอย่างนี้ครับว่า
ทำไมพญานาคอยู่คู่กับสถาบันพุทธศาสนา ที่ตามตำนานก็
ก็บอกว่านาคแปลงกายเป็นมนุษย์จะมาขอบวช
แต่พุทธเจ้าจับได้ว่า เป็นสัตว์เดรฉานไม่ให้บวช
นาคก็ขอว่าขอไปร่วมอยู่ในพุทธศาสนาขอไปร่วมอยู่ในทุกสิ่ง
เพราะฉะนั้นเราไปวัดเราเห็นนาคหมด ฉะนั้นเมื่อเดรัจฉานน่ะ
ยังศรัทธาพุทธเจ้า และเราเป็นมนุษย์ เราทำอย่างนาคได้ไหมล่ะ
อาจารย์เนี่ยนะฮะมาบอกเหตุผลอะไรไหม เออว่าทำไมเราถึงต้อง ทำไม
ต้องรับพญานาคอะ คืออาจารย์บอกว่า คนในประเทศเนี้ย
หกสิบกว่าล้านคน ถามว่ามีใครเคยเห็นปรากฏการณ์อย่างนี้บ้าง
ปรากฏการแสดงตัว อ่าที่ผมไม่เชื่อ ของพญานาค
แต่ผมเห็นอาจารย์บอกว่านั่นแหละ เขาต้องการมาแสดงปณิหารให้เราเห็น
พอคุณเห็นว่าคุณได้ชมบารมีของพญานาคก็เลยเป็นเหตุผลหนึ่ง
ซึ่งทำให้อาจารย์ที่คุณนับถือเนี่ยนะฮะ บอกให้คุณบูชาพญานาค
ตอนนี้บูชาหรือยัง ตอนนี้บูชาแล้ว บูชาแล้วโดยที่ผมบอกว่า
ผมเมื่อก่อนนี้ผมได้ครุฑมาครุฑใหญ่ผมก็เลยเอาครุฑมาให้อาจารย์
เพราะว่าผมคิดว่าครุฑไม่เหมาะกับผม แล้วผมชีวิตผมก็ที่ว่าเนี่ย
มันตกลงตกตกตกตกตกตกตกลงมาเรื่อยแต่ว่า
ผมก็มาบูชาพญานาคอาจารย์บอกว่ารับรับเขาซะ
เขามาหาเราแล้วนะรับเขาซะรับแล้วชีวิตคุณจะพลิกผัน
ชีวิตคุณจะเปลี่ยนแปลง ผมกำลังอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ
ว่าทำไมผมเป็นอย่างนี้ อาจารย์มาชี้ทางให้อะ
ก็ลองดูหน่อย อะ ใช่ จุดเริ่มต้นก็เริ่มกลับมาบูชาพญานาคแล้วล่ะ
ตามที่อาจารย์คนนั้นบอก ครับ อาจารย์ดรไพโรจน์ ท่านบอกว่า
เราน่าจะเจอกันนานแล้ว นั่นคือสิ่งซึ่ง เราเหมือนว่า
ท่านมาปรากฏกายให้ให้เราเห็นเนี่ย คือพญานาคตั้งใจให้เห็น
ใช่ ตอนนั้นอาจารย์คุณเขาให้สิ่งของสิ่งหนึ่งติดตัวคุณมาคืออะไรฮะ
เขาเรียกเหรียญ มหายัน รวยสิบทิศ ที่อาจารย์เอามาคล้องคอให้ผม
นะครับแล้วอาจารย์ก็ให้ผ้ายัน ยันมหารวยผมซึ่งเป็นพญานาค
อันนี้คือด้านหน้าใช่ไหมฮะ นะครับซึ่งอาจารย์มีลูกศิษย์ลูกหาตรงเนี้ย
แล้วผมก็รับมา เป็นพญานาค ด้านหลังเป็นอะไรฮะ ทุกวันนี้ก็เลยห้อยพญานาคซะเลย
จากไม่เคยเชื่อไม่เคยเชื่อก็เลยเชื่อเรื่องพญานาคซะเลย ใช่
พี่คำรณนี่ก็สุดนะฮะขนาดพญานาคมาปรากฏตัวให้เห็นแล้วคุณยังไม่เชื่อเลยเนี่ย
ใช่แต่แต่ว่ามันเหมือนเป็นใบเบิกทางชีวิต
บางทีสิ่งสิ่งที่ ลี้ลับเนี่ย มัน มันก็พูดไม่ถูก แต่ แต่ว่า
คือพูดง่ายมันต้องมีเครื่องยึดเหนี่ยวบ้าง ถูกต้องเป็นพลัง
เป็นพลังให้เรา หลังจากที่คุณเชื่อเรื่องพญานาคแล้ว
แล้วก็ได้เหรียญนี้มาแล้วชีวิตคุณเปลี่ยนไปยังไงบ้าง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
แต่ว่า หลังจากที่ผม รับพญานาคหรือผมเ, เชื่อว่าพญานาคมีจริง
แม้แต่ในศาสนาพุทธยังมีเนี่ยนะ ผม ได้รับสายโทรศัพท์ อืม
เรื่องงาน เรื่องงานนะ เรื่องงานนั่นคือยอดปรารถนาของผม
เรื่องเวลาผมไปคุยกับใครเนี่ยผมยับเรื่องนี้ไปเขาก็เปิดทางให้
แม้แต่วันนี้ก่อนเข้ามาห้องส่งเนี่ย ช่องก็เรียกผมเข้าไป
มีงานเข้ามาผมก็จะบอกว่ามันพลิกจากนี้เป็นงี้
แต่มันมีช่องทางเออเราน่าจะได้แล้วงานนั้นงานนี้งานนี้งานนั้น
เนี่ย จากที่มันเคยมืดอยู่หาทางออกไม่ได้ มันเริ่มเห็นแสงสว่างนิดถูกต้อง
ถูกต้องเหมือนว่าเราเดินถูกทาง ก็อาจารย์ชี้ทางให้
แต่ผมก็บอกว่า ความเชื่อกับ งมงาย มันเดินคู่กัน อืม
เราต้องเทสตลอด ณวันนี้เชื่อไหมครับว่าพญานาคมีจริง
มันเป็นความเชื่อ ที่ผมเชื่อว่า ถ้าผมได้รับเขามาในชีวิตผมแล้วผมดีขึ้น
ตกลงเชื่อนะตอน นี้เชื่อแล้วนะ อะ โอเค ผมเชื่อตอนนี้ เชื่อจากที่ไม่เคยเชื่อมาตั้งแต่เด็กจนโต อืม
โอ้โห ท่านผู้ชมครับบางทีหลายๆคนเราวันนี้ การบูชาพญานาค เราเห็นบูชากันทั้งหมด
แต่อย่างที่คุณคำรณบอกว่าเฮ้ย ถ้าเราบูชาพร้อมกับความเชื่อ อืม
สติและความศรัทธา บางทีอาจจะมีสิ่งบางสิ่งเกิดขึ้นกับชีวิตเราก็ได้
ของเหล่านี้บางทีไม่ใช่การันตีว่าอย่างที่คุณคำรณบอกไม่ใช่อุ้ย
พลิกหน้ามือเป็นหลังมือถูกหวยรางวัลที่หนึ่งมันก็ไม่ใช่
ครับ นิดหนึ่ง ความเชื่อ เชื่อแล้วก็ต้องทำดีเชื่อแล้วต้องทำงาน
ไม่ว่าเชื่อแล้วไปทำชั่ว มันคงไม่ใช่
เราทำดีมาอดีตเราก็ทำดีให้หนักขึ้นเราทำงานมาแต่อดีต
เราก็ทำให้มันหนักขึ้น ขอบคุณจริงครับ
สำหรับคุณคำรณหว่างหวังศรีครับขอบพระคุณมากๆครับ ครับขอบคุณครับ
ช่วงหน้ามูขั้นเทพวันนี้เด็ดเด็ดมูแบบเด็ดเด็ด
มูแบบปังจะเป็นอะไรช่วงหน้ากลับมากับมูไนท์ฮะ
กลางเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับใกล้จะถึงสิ้นปี
อยากรู้เรื่องดีว่าราศีไหนดวงดีด้านไหนบ้างนะครับ
แบบเด่นเด่นดีๆเลยนะอาจารย์ ราศีที่ผ่านจุดตายไปแล้ว
ตั้งแต่ตุลาคมคือหกตุลาคมเนี่ยนะฮะหลังจากนี้ราศีมีนจะเป็นยังไงบ้าง
รู้ด้วยว่าผ่านจุดตายรู้ได้ยังไงอะ